ขึ้นชื่อว่าเพชรอยู่ที่ไหนก็คือเพชร น้ำ
มเสด็จ สมเป็นเพชรเข้มข้น
เอาละครับกลับเข้ามาสู่เพชรดาราประกายเพชรครับ
และวันนี้นะครับเพชรดาราของเราทั้งหกคนนะครับ
ก็เตรียมบทเพลงดังในอดีตมามอบให้กับคุณผู้ชมนะครับ
และวันนี้นะฮะเพลงนี้ที่จะร้องต่อไปนี้นะครับ
เป็นเพลงขยับขึ้นมาจากยุคเก่ายุคอาชายนิดนึง
ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงอ่าเป็นเพลงดังมากในอดีต
จนมีนักร้องลูกทุ่งหลายท่านเอากลับมาร้องใหม่
เป็นเพลงของแหบมหาเสน่ห์พี่เป้าสายันสัญญาของเรานะครับ

รวมกันแค่สามคนนี่เก่ากว่ากรุงรัตนโกสินทร์อีก
เพลงที่เราจะได้ฟังต่อไปนี้ก็คือเพลง
คนอกหักพักบ้านนี้กับน้องเจมส์เพชรดารา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากปักป้ายแขวนขึ้นแผ่นเท่าฟ้า

คนรู้ว่าบ้านนี้นามีชายอกหัก
เพื่อมีสาวใด คนไหนโอนใจมอบรัก
อ่านป้ายแล้วคงประจักษ์ว่าคนอกหักเกลียดนักคนลว
ด้วยถูกคนรักหักอกเป็นแผล
แสบหัวใจแทบแย่พี่เจ็บแผลจนน้ำตาร่วง
อ่านกันเสียที ป้ายนี้ห้ามคนหลอกลวง
บ้านนี้จะได้ไม่ห่วงว่าคนลวงเข้ามารังแก
บ้านนี้มีชายใกล้วายชีวา
ประคองหัวใจโดนผ่าหยอดน้ำตาแทนยาใส่แผล
ดังเสือลำบากโดนขวากปักอกติดแช ใคร
ใครเขาก็ไม่แล นอนเลียแผล สะอื้น
โปรดเถิดดวงใจไม่ใช่ห้าม
วง ถ้าหอบรักมาเพื่อลวง
แม่พุ่มพวงไปลวงที่อื่น
เจ้าของบ้านชายคล้ายๆจะยังไม่ฟื้น

จะยังไม่ฟื้นให้เขาพ้นความ
มารื่นค่อยมาลวง
ไหม ขอบคุณครับนะขอบคุณเสียงปรบมือทุกคน
เลยนะครับผมอะฟังกันไปแล้วกับเพลงช้าๆ ซึ้งๆ เจ็บใจนิดๆ
นะครับกับคนอกหักพักบ้านนี้ ไปฟังกันต่อ
เลยครับกับเพลงช้าๆช้ำๆเจ็บๆอีกสักหนึ่งเพลง
นะครับ ในเพลงที่มีชื่อว่ารู้ว่าเขาหลอกกับนับตังครับ สวัสดีค่ะ
ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก
ยิ้มข้างนอกช้ำใน
น้ำคำหวานที่รินรสใจ
เขาหลอกใช้ก็รู้
ของสูงค่าแต่ราคาแสนต่ำช้ำหรือเปล่าคิดดู
น้ำใจรักที่ให้เขาอยู่หรือจะสู้น้ำเงิน
เป็นบันได เป็นเรือจ้างเป็นหนทางให้เดิ
เขาพบบ่อทองเขาพบบ่อเงิน เขาจะมา นไหม
ว่า รักเขามากเราก็ให้เขาหมด เหลือแต่หยดน้ำตา

เป็นบันได เป็นเรือจ้างเป็นหนทางให้เดิน
เขาพบบ่อทองเขาพบบ่อเงิน เขาจะมันไม่ว่า
รักเขามากเราก็ให้เขาหมด เหลือแต่หยดน้ำตา
หัวใจวิวกับปลงเสียว่าเราเกิดมาใช้เว

มีผลต่ออะไรครับไฟแดงหรือว่าอะไรฮะ

อ๋อ ใช่ค่ะ ชอบ

เหมือนเหมือนเขาคุยกับแม่ซื้อเขาอยู่

ทำขวัญนาค เอาเป็นบทเวียนเทียนละกัน

วน วน วนจะ แป๊บชุบ่ ชุบชุบ ยื่นแว่นเทียนให้ใช

ยัง พี่ลิงเป็นนาค

ค่ะ แหละไปอ้วกไปอย่างเงี้ยเหรอ
มันจะเหม็นนะ เออลองดู
ตั้งแต่แม่ท้องแม่ต้องลำบาก
ทุกวันมันอยากกินของดี
ทุเรียนลืมต้นเมืองนนท์
ทบุรีหมูยออย่างดี
จากเมืองน้องคาย

แล้วก็มีความสามารถนะร้องเพราะนะเนี่ยจริงๆแล้ว

แล้วให้นับตังค์ทำขวัญหน้ากันก่อน

เพชรดาราประกายเพชรครับ
เพียงเจอไอ้หนุ่มผมยาว
น้องสาเพื่อลืมพี่หมดสิ้น
มีนิทานนมนานกาเลปูนาคาเกตัวใหญ่สไม่มี ครอบครัวเป็นนักร้องฮะคุณแม่เหรอหรือ
ใคร คุณแม่เป็นนักร้องออกเทปอะไรอย่างงี้ไหมหรือ คุณแม่ เปล่าเปล่าครับเคยเป็นอยู่วงวงอ่า สุนทร วงไพ่ ขึ้นชื่อว่าเพชรอยู่ที่ไหน